ส่วนความเคลื่อนไหวของพักภูมิใจไทย
ก็ถือว่าเป็นตัวแปรสำคัญในการจัดตั้งรัฐบาลครั้งนี้แน่นอน
คุณอนุทินชาญวิรากูลหัวหน้าพักภูมิใจไทย
มีการโพสต์ข้อความในเฟซบุ๊คส่วนตัว
ขณะที่เดินทางไปดูงานในต่างประเทศ
เขาไปดูงานในหลักสูตรสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
โต้ข่าวลือที่สื่อมวลชนคนหนึ่งมีการโพสต์ข้อความ

เออนี่นี่ข้อความนี้
นุทินเสียหนูหัวหน้าพักภูมิใจไทย
ยืนยันจุดยืนชัดเจนก่อนเดินทางไปต่างประเทศวันนี้
สนับสนุนลุงตู่เป็นนายกรัฐมนตรีแน่นอน
โพสต์ไปสี่บรรทัศน์แต่ว่าโอ้โหกระเพื่อมโซเชียลสิครับ

คุณอนุทินก็แท็กข้อความของสื่อมวลชนคนนั้นด้วยนะ
พร้อมข้อความบอกว่าเพื่อทราบกันให้ถูกต้องนะครับ

ภูมิใจไทยจะยังไม่กำหนดแนวทางหรือทิศทางใดในการเมือง
กว่าจะมีการประกาศรองรับผลเลือกตั้งอย่างเป็นทางการจากกรกต.
ซึ่งจะเป็นหลังวันที่เก้าพฤษภาคมตามกำหนดที่กำหนดไว้ในกฎหมายเลือกตั้ง
ดังนั้นเนี่ยข้อความหรือข่าวสารใดที่ไม่ได้ออกมาจากพักภูมิใจไทย
จึงไม่อาจเป็นที่เชื่อถือได้ผมเดินทางมาต่างประเทศเพื่อพักผ่อนกับเพื่อน
กรุณาอย่าทึกทักเขียนว่าไปพบใครที่ไหนในยามนี้เพราะไม่มีความจำเป็นครับ
ยืนยันจะทำทุกสิ่งภายใต้รัฐธรรมนูลและยืนยันว่าจะตัดสินใจทุกสิ่งบนหลักการที่คำนึงถึงประโยชน์ของชาติบ้านเมือง
และประชาชนชาวไทยอย่างไม่มีความหวั่นเกรงต่อสิ่งใดทั้งสิ้น
ชัดเจนกว่านี้ไม่มีแล้วนะครับไม่ต้องมาดุด่าว่ากล่าวอะไรผมไม่ต้องเขียนข้อมูลบิดเบือนเพื่อชี้นำให้คนเข้าใจผมผิดครับ
โอ้โห ดูเดือดไหม แล้วติดแฮชแท็กด้วยแฮชแท็กยาวมาก ยาวนะอืม
แท็กแรกคือเรื่องของบ้านเมืองไม่มีอะไรมากดดันผมได้ตั้งแต่เกิดมาไม่เคยทำร้ายบ้านเมือง
และแฮชแท็กที่สองไม่รักสิ่งใดมากกว่าประเทศไทยของผมคิดเป็นตัดสินใจเป็นจะไตร่ตรองสิ่งทุกสิ่งด้วยความรอบคอบที่สุดขอบพระคุณครับ
นี่ก็เป็นการตอบโต้ดุเดือดก็อย่างที่เราบอกว่าตอนนี้ภูมิใจไทยเป็นตัวแปรสำคัญ ว่า ถ้าไปอยู่ฝ่ายไหนฝ่ายนั้นก็กินขาดในการที่ได้จำนวนสสแล้วก็เป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาล ใช่
เท่ากับว่าก็เป็นการยืนยันจากทางหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยชัดเจนแล้วนะคะว่าจะรู้ทิศทางของภูมิใจไทยได้คือหลัง เก้า พฤษภาคม
แอบคิดเหมือนกันนะว่าการที่สื่อมวลชนคนนี้โพสต์สเตตัสแบบนี้เนี่ยตั้งใจแหย่เพื่อให้ได้คำตอบอะไรออกมาบ้างหรือเปล่า
แล้วก็ได้บ้างนะได้บ้างว่าตอนนี้ยังอยู่ตรงกลางอยู่ยังไม่ได้ไปซ้ายหรือไปขวา
อาจจะเป็นวิธีการแห่ของเขาก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ที่แน่ก็นี่คือจุดยืนของภูมิใจไทยนะคะ